กับโจ้วันนี้มีครับความคืบหน้าคดีนี้นะครับ
ล่าสุดศาลจังหวัดนครสวรรค์นะครับหลังจากท่านไต่สวนแล้วนะฮะ
ก็ชี้เลยว่านายมาวินเนี่ยตกลงเนี่ย
จนขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
อันนี้สารไต่สวนแล้วชี้แล้วนะ
กรณีที่ภูมิกับโจ้นะครับ
กับตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดสพเมืองนครสวรรค์
นะครับก็ไปจับนายจีรพงศ์หรือว่ามาวินธนพัฒน์นะฮะ

ใช้ถุงดำคลุมศีรษะจนเขาเสียชีวิตใช่ไหม
ล่าสุดครับศาลจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
อ่านคำสั่งคดีชนสูตรการเสียชีวิต
ที่พนักงานอายการจังหวัดนครสวรรค์
ยื่นคำร้องขอไต่สวนการตายของนายจิระพงศ์
ซึ่งมีการกล่าวหาว่าการตายของนายจีรพงศ

เกิดจากการกระทำนะครับของผู้กำกับโจ้นะครับพันตำรวจเอกทิติสันนะ
พันธุ์ตำรวจตรีระวีโรธนะครับร้อยตำรวจเอกทรงยศ
ร้อยตำรวจโทธรณินดาบตำรวจวิสุทธิ์
ดาบตำรวจสุภากรสิบตำรวจตรีปวีกร
ทั้งหมดเป็นเจ้าพนักงานนะครับที่อ้างว่าปฏิบัติราชการตามหน้าที่
แล้วก็เสียชีวิตระหว่างการควบคุมของเจ้าพนักงาน
จึงขอให้สารไต่สวนครับเพื่อให้เกิดความกระจ่าง
ว่าหนึ่งผู้ตายคือใครสองตายที่ไหนสามเมื่อใด
เหตุใดนะครับพฤติกรรมที่ตายเป็นยังไง
แล้วก็หากตายโดยคนทำร้ายใครทำนี่คือที่ไต่สวนครับ
สารจังหวัดนครสวรรค์ไต่สวนแล้วนะครับมีคำสั่งว่า
ผู้ตายคือนายจิระพงศ์ธนพัฒน์เสียชีวิตที่
โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์จังหวัดนครสวรรค์
เหตุและพฤติการที่ตายคือขาดอากาศหายใจ
เนื่องจากถูกพันตำรวจเอกทิติสันหรือภูมิกับโจ้กับพวก
ร่วมกันใช้ถุงพลาสติกครอบศีรษะเป็นเวลานานมากกว่าหกนาที
ขณะนี้นะครับการสืบสวนขยายผลในความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษนั้น
ว่าเป็นอันตรายถึงการเสียชีวิตนะครับ
อยู่ระหว่างการควบคุมของเจ้าพนักงานซึ่งปฏิบัติราชการตามหน้าที่
อันนี้มันคือขั้นตอนตามกฎหมายครับ
มีคำสั่งของศาลมาแล้วแล้วเดี๋ยวเขาจะเอาข้อมูลนี้แหละครับ
ไปพิจารณาในชั้นลำดับลำดับไปครับ ค่ะ
เรื่องของภูมิกับ โจ้เนี่ยทางทนายโชคชัย อ่างแก้ว อ่า ครับ
ตอนนี้ก็บอกว่าเตรียมที่จะเอาหลักทรัพย์ไปประกันตัวนะคะ
แล้วบอกว่าสารมีคำสั่งในคดีชนสูตร
ว่าการเสียชีวิตเกิดขึ้นในการควบคุม
แล้วก็บอกว่าการเสียสาเหตุการเสียชีวิต
ไม่เกี่ยวกับคดีที่กองบังคับการปราบปรามดำเนินการ

ใช่ คือผู้กำกับโจ้ตอนนี้ถูกควบคุมนะครับนะคะ

ขณะนี้นะครับคดีอยู่ในชั้นสอบสวนฝากขัง
อยู่ในฝักผัดที่ห้าแล้วนะครับ
ซึ่งสามารถฝากขังได้เจ็ดฝากนะครับ

ประกันตัวว่าขณะนี้เตรียมหลักทรัพย์ไว้แล้ว
เพื่อขอประกันตัวออกมาสู้คดี
คดีนี้มีผู้เกี่ยวข้องหลายคนนะครับมีผลกระทบหลายคนด้วย
ดังนั้นภูมิกับโจ้ก็อยากจะออกมา
เพื่อเตรียมตัวที่จะพิสูจน์ความจริง
เรื่องของเจตนาที่ต้องต่อสู้ด้วยพยานหลักฐานครับ